กลับมาช่วงนี้ค่ะมาติดตามความแซ่บความเซ็กซี่พลิกยกสวนของคิตตี้ชิชากันหน่อย
เขาบอกว่าพักหลังมานี้นะรับงานเนี่ยไม่แคร์เวิลด์กันเลยทีเดียว
เพราะว่ามีการโชว์อะไรมากขึ้นสำหรับสาวไซส์มินิสุดแซ่บของคิตตี้ชิชานี่เอง
ช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเธอทำให้โลกโซเชียลร้อนฉ่ายอยู่เหมือนกัน
กับภาพถ่ายแบบเปลือยท่อนบนนะฮะนั่งอยู่บนรถคันเก่า
คือถ้าเกิดว่าเห็นภาพเนี่ยเอาจริงมองเป็นศิลปะมันเก๋มากนะ
เพราะว่าภาพก็โอ๊ยดิฉันอยากจะทำท่า
เออก็เนี่ยประมาณนี้เออนะคะ
คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันทั้งเชิงบวกเชิงลบ
ล่าสุดแหละคิตตี้เธอก็เผยถึงที่มาของภาพสุดเซ็กซี่นี้
บอกว่านี่ไม่ได้ไปถ่ายแบบไก่กาอาราเร่นะคะคุณค่ะ
เป็นภาพที่ใช้โชว์ในนิทัศกาลของพี่จอร์ดทาดา
ช่างภาพแฟชั่นระดับแถวหน้าของเมืองไทยเลย
ขึ้นเพื่อหารายได้เข้าการกุศลด้วยค่ะ

อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะดิฉันก็มองเป็นงานศิลปะ
ยังไม่ได้มองเป็นแบบในทางอนาจารย์
ถือว่าเป็นโชคดีที่ครอบครัวเข้าใจ
ไม่ก้าวไก่เลยเรื่องของการทำงานของเธอ
หลังจากนี้หากว่ามีงานแนวเซ็กซี่ติดต่อเข้ามาอีกคิตตี้บอกว่ายินดีรับทุกงานค่ะ
รูปนี้เป็นรูปที่เราถือว่าภาคภูมิใจรูปหนึ่ง

องค์ประกอบของภาพที่แบบมีฝุ่นควันมีรถเก่ามาก
แล้วก็แบบเราโพสต์อะไรแบบนี้รู้สึกว่ามันน่าจะออกไปทางแบบเป็นศิลปะมากกว่า
ค่ะ คุณแม่ครอบครัวอะไรเป็นยังไงบ้าง ค่ะ
คืออันนี้ก็ต้องรอทางผู้ใหญ่ว่าจะมีใครแบบให้โอกาสคิดทำ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราเราก็เราจะเลือกงานที่เรารู้สึกว่า
มันไม่ใช่แค่การแบบเอาเนื้อหนังมังสาออกมาอวดอย่างเดียว
รู้สึกว่ามันจะต้องมีความมีไอเดียมีคอนเซ็ปต์ด้วยค่ะ
เห็นไหมว่าเธอมั่นใจในการตอบคำถาม เพราะว่าเป็นรูปภาพศิลปะที่เอาไว้โชว์ใน
ไม่ได้ไปถ่ายแบบว่าเออสุ่มสี่สุ่มห้า แต่คือต้องยอมรับว่าระยะหลังมาในคิตตี้ชิชา
เริ่มที่จะหันมารับงานด้านเซ็กซี่มากยิ่งขึ้นหลายคนก็เลยจับตามองจากแบบ
ก็เลยจับตามองเป็นธรรมดานะคะแต่ว่าหลังจากนี้เธอก็ยืนยันนะว่า
ถ้ามีงานที่เหมาะสมแล้วเป็นงานเซ็กซี่เธอก็อาจจะรับก็เป็นได้ก็เป็นสิทธิ์ของเธอไปนะคะ